การเดินทางกลับมาของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี

คือคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์ได้มีการชี้แจง
ผ่านทางเฟซบุ๊คของเพื่อไทยนะคะ
ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางกลับมาของคุณทักษิณ
คือชี้แจงเป็นข้อข้อสี่ข้อหลักนะคะคือหลายคนคงจะถามแหละ
ว่าทำไมถึงเลือกวันที่สิบมีเหตุผลทางการเมืองอะไรไหม
ก็เลยเนี่ยชี้แจงแบบละเอียดแบบนี้ค่ะ
ขอสรุปสั้นแบบนี้ก็แล้วกันนะคะสี่ข้อหลัก
นะคะคุณอุ้งอิงโพสต์เอาไว้ว่า
รู้สึกตื่นเต้นตอนที่จะโพสต์เฟซบุ๊ก
ถึงกำหนดการที่คุณทักษิณจะกลับไทย

จริงแล้วคุณทักษิณเขาอยากกลับไทยมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว

ก็เลยต้องเลือกวันเดินทางที่เหมาะสม
ข้อสองก็คือคุณทักษิณเป็นผู้ประเมินสถานการณ์ต่างเองนะคะ

เหตุการณ์ยังไม่เสร็จสิ้นก็เลยรอให้สงบนิ่งเรียบร้อยซะก่อน
กระบวนการรับตัวยังไม่ทราบ
เพราะคุณทักษิณดำเนินการเอง

ตัวเองมีหน้าที่แค่บอกกับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเท่านั้น

การตัดสินใจเดินทางกลับประเทศไทยของคุณทักษิณ
เป็นเรื่องครอบครัวไม่เกี่ยวกับการเมืองค่ะ
เคยโพสต์เอาไว้แล้วตั้งแต่ต้นปีหกห้าว่าจะกลับไทย
เป็นเรื่องครอบครัวไม่เกี่ยวกับการเมือง
เพราะท่านเดินทางออกจากประเทศไทยไปสิบเจ็ดปีแล้ว
ข้อสี่ก็คือขอบคุณพี่น้องประชาชน

และการตอบรับการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณ
คุณทักษิณรับทราบถึงกระแสตอบรับการกลับบ้านของพี่น้องประชาชนคงดีใจมาก รู้สึกดีใจแทนคุณพ่อนะคะ แต่ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยด้วยเหมือนกัน
เนื้อหาใจความประมาณนี้นะคะ

เมื่อคืนนี้คุณอุ้งอิ๊งก็ได้โพสต์ไอจีสตอรี่
เป็นคลิปสิบห้าวินาที

มีแก่นำของเพื่อไทยอย่างคุณสมศักดิ์เทพสุธิน

นายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
คุณยิ่งรักชินวัฒน์ก็วีดีโอคอลเข้ามา

อวยพรวันเกิดและแสดงความยินดี
ที่คุณทักษิณจะกลับไทยเร็วนี้นะคะ